อีกหนึ่งที่คุณผู้ชมครับที่จังหวัดลบบุรี

ลิงอ่าพูดถึงลพบุรีปกติก็นึกถึงลิง

แต่แตกตื่นแบบสุดเพราะอะไรรู้ไหม

มีจราเข้ด้วยติดตามเลยในคุณชนะอยากเล่า

เอ้ามีได้ไงลบบุรีมีจราเข้ได้ไง

นี่ครับคุณตุ๋ยคอนเมฆอายุเจ็ดสิบสองปี
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสองหมู่สองตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี

คุณตุ๋ยบอกเจอสามตัวเต็มเลย
ตรงเลย เต็มแล้วเนี่ยจับมาโยนอย่างเงี้ยโอ้โหคุณตุ๋ย ตุ๋ยเก่งมากตุ๋ย

บริเวณตรงนี้ครับก็คือกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
มันอยู่ใกล้กับฟาร์มจราเข้
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอจราเข้ขนาดใหญ่
ยาวประมาณสักสองเมตรหนักสี่สิบกว่ากิโลกรัม
อืมเกือบจะกัดมือคุณตุ๋ยขาด ตุ๋ยเกือบมือด้วนแล้ว อุ้ย
เกือบไปแล้วแต่อย่างนี้ครับวันต่อมาชาวบ้านเขาก็ช่วยกันนะ
จับจราเข้ตอนแรกเจอสองใช่ไหมก็จับได้สอง
อีกวันมาเจออีกหนึ่งก็จับได้รวมทั้งหมดตอนนี้มีสามตัวแล้ว
โอ้โหผู้สื่อข่าวต้องรีบลงไปเลยครับเพราะมันน่าตกอกตกใจนะ
เจอในพื้นที่ของชาวบ้านตั้งสามตัวแบบนี้ที่กลางทุ่งนาหมู่สองตำบลบัวชุมครับ
คือชาวบ้านพอทราบข่าวก็ต้องมาช่วยกันแบบนี้ ช่วยกันจับจราเข้กันก่อนเลย
กลัวมันจะหลุดออกมาแล้วไปทำร้ายชาวบ้านแล้วก็หรือว่าเด็กแถวระแวกนั้น
หลายคนบอกว่าโอ้จราเข้มันน่าจะหลุดมาจากฟาร์มที่อยู่กลางทุ่งนาที่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำนั่นแหละตรงนี้
มันน่าจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับแล้วยังไงรู้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้มีแค่สาม ยังไง
บอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยมาจับหน่อย เป็นห่วงพี่ตุ๋ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนกัดมือขาดแล้วล่าสุดตอนนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่า
เจอจราเข้เพิ่มอีกสามตัว

เจอไปแล้วหก บวกสามเป็นหก

ยังไม่รู้มันยังมีเหลืออีกเท่าไหร่อะ
ขนลุกเลยอะ เออน่ากลัวนะ
ขนลุกจริงอะคือมันมาจากไหนอะคุณ
เขาคาดว่าน่าจะมาจากฟาร์มจราเข้ที่อยู่ข้างเคียง
มันอาจจะหลุดมา ในช่วงที่แบบน้ำหลากน้ำท่วมที่ผ่านมาไง
เออไม่แน่ใจโอ้โหขนลุกเลย
ฝากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วกันนะคะ